ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวใหม่นะคะเป็นข่าวต่อเนื่องแล้วก็มาเป็นลำดับค่ะแต่สิ่งที่ยังเก่าเหมือนเดิมคือว่าความคืบหน้าในมุมของครอบครัวของผู้ที่หายไปเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่คืบแล้วก็ไม่รู้จะพึ่งใครจริงๆนะคะจริงๆแล้วออกมาหลายรอบแล้วแล้วก็เป็นข่าวที่ในพื้นที่เองเนี่ยเป็นข่าวที่ถูกจับตา
นะคะเพราะว่าเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งกับส่วนหนึ่งผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะเป็นตำรวจด้วยสองนายนะคะวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยเราย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมฟังแน่นอนนะคะแต่ว่าความคืบหน้าเนี่ยมีอะไรคืบหน้าบ้างมันมีหลักฐานอย่างหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวนี้ต้องออกมาพูดอีกครั้งแล้วการพูดครั้งนี้ถือว่าเป็นการพูดอาจจะ
บิดข่าวไปเลยก็ได้นะคะเพราะเมื่อก่อนนี้คนก็จะมองว่าเป็นผู้เสียหายหายตัวไปกับตำรวจแล้วก็มีพลเรือนร่วมด้วยสองคนนะคะแต่ตอนนี้หลักฐานใหม่ที่ได้มาทำให้คนในครอบครัวนี้มองว่าหรือจะมีส่วนเกี่ยวพันกับญาติของตัวเองด้วยนะคะวันนี้จะคุยกับผู้ร่วม
ทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วคงพูดให้ข่าวกันมาหลายครั้งแล้วนะคะสวัสดีครับ
แล้วจริงมันเป็นข่าวใหญ่มากในพื้นที่แล้วคนในพื้นที่ก็มีส่วนร่วม
ในการเรียกร้องขอความเป็นธรรมความคืบหน้าคดีเยอะนะคะต้องถามคุณย่าก่อน
เพราะคุณย่าคือคนที่อยู่กับเหตุการณ์วินาทีแรก สภาพจิตใจตอนนี้คุณย่ายังหวังไหม
ว่าหลานยังมีชีวิตต้องถามแบบนี้
จ้ะยังหวังอยู่ ย่ายังหวังนะ

แล้วระหว่างนี้นะคะเกือบปีแล้วเนี่ยนะคะคุณย่าเคยได้ยินใครมาพูดไหมว่าเห็นแวบ
หรือสงสัยว่าจะอยู่อย่างนั้นสงสัยว่าจะไปอย่างนี้คือมีอะไรพูดเข้าหูไหม

ถ้าให้คุณย่าเล่าย้อนไปวันนั้น
ภาพที่จำได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ธันวาห้าแปดเนาะนะคะเกิดอะไรขึ้นในบ้าน
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถึงกำลังแฝงหลานอยู่
เดินเข้ามาก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกเขาไม่ได้แสดงเป็นแสดงตัวเป็นอะไรก็เดินเข้ามา

แล้วก็เดินออกมาพออามเดินออกมาเขาก็กอดคออามออกไปเลย

คุณย่าน่ะแกว่งแกว่งหลานคนเล็กเลี้ยงหลานคนเล็กอยู่ค่ะ
แล้วคือเขาเข้ามาแล้วเสียงมีโหกเวกโวยวายไหมอามถึงเดินออกมาจากห้องเขา

แล้วประตูบ้านเราไม่ได้ล็อกเหรอคะ?

แต่อามเขานอนอยู่ห้องเขาจะไม่ปิดประตู
เขาก็นอนหันหน้ามาคงเห็น
เห็นมีคนเข้ามาก็ออกมา
ออกมาเขาก็ล็อกคอออกไปเลย
คนนี้เนี่ยที่ตามข่าวบอกว่าเป็นตำรวจใช่หรือเปล่า

เขากอดคอออกไปจากบ้านก็ไม่ได้พูดเลย

แล้วเขาก็เดินออกไปข้ามถนนไป
เดินข้ามไปก็พ่อเขานอนในห้องก็เรียก

เพิ่งกลับมา กลับมาจากทำงาน

ที่ร้านกาแฟมีใครเห็นอะไรมากกว่าเราไหม
ที่ร้านกาแฟก็มีเจ้าของร้านเขาชงกาแฟอยู่
แล้วก็มีคนมาซื้ออยู่อีกสองคน

เขาก็เห็นที่เอาอามขึ้นรถไป

เนี่ยเขาว่าใส่กุญแจมือไปใส่กุญแจมือตรงนั้นแหละ
แล้วก็เอาอาบขึ้นรถไป
ตอนเขาเข้าไปในบ้านและที่คุณย่าเห็น
จนกระทั่งเขาล็อกคออามแล้วพาเดินออกมาข้ามถนนเนี่ย

โทษนะคะคือใช้ล็อกคอหรือว่าโอบไหล่แล้วเดินลาก
กอดคอเข้ามาหาตัวเขาอะ

ที่อยู่ในบ้านเขาก็ไม่ได้ขัดขืนหรอก

ดูแล้วเขาจะรู้จักกันหรือเปล่า
คุณย่าเขามากันกี่คนเอาที่คุณย่าเห็น
เขามากันมันสี่คน
แต่เขาเข้าไปในบ้านคนหนึ่ง
แล้วก็พอออกมาแล้วก็ไอ้สามคนที่อยู่ข้างนอกก็เดินมารวมกัน

เห็นคนที่เข้าไปน่ะชัดคนเดียวแต่ที่ข้างนอกน่ะไม่ชัดหรอก

ไม่เคยไม่เคยเห็นไม่ใช่คนแถวบ้าน

ทีนี้เรื่องเนี่ยมันมาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
เพราะมันมีความสงสัยเยอะที่เป็นข่าว ใช่ค่ะ
คุณพ่อกับคุณอาเนี่ยเล่าเยอะเลยนะคะ
ทีนี้เอาจากเนี่ยนะที่เราย้อนกลับไปเมื่อวันที่สี่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณพ่อสิ่งที่ได้เพิ่มเติมจนกระทั่งมีการรวมตัว

นะคะคืออะไรที่มันชัดจนเรารู้สึกว่ามันแปลก

คือว่าตอนนี้ที่ผมสงสัยคือว่า
อาจจะเป็นคนคนในเครือญาติเราเอง ที่ที่ทำแบบ อืม
เอาเอาคนของเราไปคือเอาลูกของผมไป
คือจริงแล้วตอนข่าวมาตอนแรกเนี่ยไม่มีไม่มีข้อมูลชุดนี้นะคะใช่ไหม

เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจไง
จนหลักฐานมันเริ่มมีมาเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น
ถ้าเรียนย้อนกลับไปนะคะก่อนมาที่ตัวหลักฐานใหม่นะ
คือถ้าตามข่าวเนี่ย ตามที่คุณย่าบอกด้วยเนี่ยคือมีสี่คนที่มา
คุณย่าเห็นคนเดียวออกมาค่อยเห็นว่ามีทั้งหมดสี่คน
คนเป็นตำรวจสอง แล้วก็เป็นพลเรือนปกติเนี่ยสอง ค่ะ ค่ะ
ตามข่าวเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยตอนนี้ยังอยากให้ออกจากราชการไว้ก่อน ครับผมยัง
พักราชการไว้ก่อนส่วนอีกสองคนหนึ่งคนเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ
ไม่เคยเห็นเลยใน ไม่ใช่คนคุ้นแน่ๆ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่รู้จักแล้วครับ
แต่การดำเนินคดีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดำเนินคดีนะมี ครับผม
ใช่ไหมคะจนถึงตอนนี้สองคนตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน

ก็อีกคนนึงก็ยังอยู่บ้านอยู่ทำงานปกติ
คือเขาประกันตัวออกมาใช่ไหม อ่าแล้วได้เจอพบหน้าถามไถ่อะไรกันไหม ใช่ครับ ใช่ค่ะ

ไม่ได้อยู่ในระแวกเดียวกัน ใช่ครับ ใช่ค่ะ
อันนี้มันเป็นข่าวต่อใช่ไหมคะแต่ที่คุณย่าพ่อแม่หรือแม้แต่กระทั่งคุณอา
สงสัยคืออามอยู่ไหน ใช่ค่ะ อามอยู่ที่ไหนใช่ครับ
โทษนะคะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ขณะที่บอกว่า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
ใช่ แล้วทุกครั้งที่มีข่าวโทษนะคะมีการพบศพแต่ละคดีเนี่ยก็ไปดู
ครับผม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เลยนะ
ได้ข่าวอะไรมาบ้างไหมถามเหมือนคุณย่าคือมันมีชาวบ้านคุยกัน
ฉันสงสัยว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นเคยได้ยินว่าเขาอยู่ตรงนี้แม่ได้ยินอะไรมาบ้างไหม
ได้ยินเลยค่ะไม่มีใครมาคุยให้ฟัง

เพื่อนเพื่อนอาร์มมาหาแม่บ้างไหม
ก็ไม่ค่อยได้มาก็อยู่ผ่านไปผ่านมาเห็นที่ไหนเขาก็ทัก
แล้วเพื่อนเขามาคุยบ้างไหมว่า อามจะอยู่ที่นั่นที่นี่

แสดงว่าไม่มีใครได้ข่าวเขาเลย แม้แต่สงสัย แม้แต่แว่วมาก็ไม่มี ค่ะ ค่ะ

แบบลึกลับมาก กลับมา
กลับมาหาหลักฐานกันเองอีกครั้ง
จริงคุณผู้ชมคะตั้งนี้เนี่ยคือเป็นเอกสารที่ไปร้อง

แต่ละหน่วยงานต่างๆที่ผมได้ไปเดินร้องเรียนมา

ก็มีคนแนะนำให้ไปบ้าง
ความคืบหน้าตอนนี้คืออะไรตอนนี้ขั้นตอนอยู่ไหน
ขั้นตอนตอนนี้ความคืบหน้าถ้า รอคดีก็คดีก็ต้องอยู่ที่ปปท.
ปปทก็คือสำนักงานปราบปรามทุจริตในภาครัฐ

แต่ก็ยังไม่ได้ส่งฟ้องอะไรทีนี้ว่า ถ้าถ้ายังไม่ส่งฟ้องเดี๋ยวเรื่องก็เงียบไปอีก
คำว่าเรื่องเงียบเนี่ยความหมายของพ่อคืออะไร
เพราะว่าถ้าถามว่าเขามีการดำเนินคดีไหมมันก็มีนะ

แต่ทีนี้ว่าถ้าความสงสัยใหม่ผมมีอยู่
เพราะว่าผมยังสงสัยร้านกาแฟอยู่ ที่เป็นส่วนลึก
คืออันนี้เราไม่ค่อยได้คุยกันในข่าวเลย ไม่ได้พูดเลยนะ ใช่ค่ะ
คือที่ถามกันเนี่ยบ้านอยู่ตรงข้ามมีร้านกาแฟ
ก็คือร้านกาแฟที่รถกระบะคันนั้นจอดแล้วเอาตัวอามไป
แล้วบอกว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุมีเจ้าของร้านอยู่กับลูกค้าสองคน
เจ้าของร้านคนหนึ่งลูกค้าสองคน ใช่ค่ะเป็นสามคน
เราสนิทสนมกับร้านกาแฟยังไงคะ สนิท กันค่ะสนิทกันมาก สนิทค่อนข้างมาก
คือไปช่วยเขา ขายอยู่เสาร์อาทิตย์ เราหยุดงานก็ไปช่วยเขาใช่ อืม
เป็นญาติกันหรือเปล่า หรือเป็นญาติกันห่างๆหรือเป็นญาติใกล้ชิดเป็นญาติกัน ค่ะเป็น ญาติกัน
ก็ใกล้ชิดกันอะ นามสกุลเดียวกันค่ะ เป็นญาติกัน
คือร้านนั้นญาติเราอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับผมร้านกาแฟของญาติ
ญาตินี่คือลำดับชั้นยังไงคะ เป็นน้องของปู่ อาม เป็น เป็นเป็นน้องของพ่อผม
ผัวเขาน่ะผัว ผัวเขาน่ะคนเป็นตำรวจน่ะเป็นน้อง เป็นอา เป็นอาของหนู
คนขายกาแฟคือเป็นอาสะพ้าย ครับผม เป็นอาสะพ้ายของคุณพ่อ
ศักดิ์ก็คือเป็น เป็นคุณย่าของอาร์ม อ่านะคะ เป็นย่าของอาร์ม ครับผม
ใครเป็นตำรวจนะ อา ตัวอา ใช่อาผู้ชาย สามีเขา อ่า
ส่วนคนที่อยู่ตอนเกิดเหตุที่บอกว่าเป็นเจ้าของร้านชงกาแฟอยู่เนี่ยเป็น
อาสะ พ้ายอาสะพ้าย ครับผม เวลาเรานับศักดิ์เรานับที่คุณพ่อเนาะ
แต่ถ้าเวลานับกับอาร์มของที่หายตัวไปคือเป็นปู่กับย่า ครับผม
ก็คือปู่กับย่าสะพ้าย ใช่ไหมคะอะเกี่ยวอะไรกับเขาใครจะเล่าดีคะ ครับผม
ก็ ที่บ้านคือจะสนิทกัน สนิทกันคือเหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะสนิทกันมาก
แล้วก็อยู่อยู่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาจริงๆแล้วอะ
คือตัวก้อยเองก้อยไม่ได้ปักใจว่าจะเป็นเขาพยายามที่จะเลี่ยงไปทางอื่น
พยายามที่จะไม่พูดถึงว่าเป็นเพราะเขาเป็นเพราะว่าญาติเราเอง
แต่ทีนี้การที่สงสัย คือหลังจากที่เกิดเหตุ ที่บ้านจะนึกถึงเป็นคนแรกคือ
ผู้ชายเพราะว่าเป็นตำรวจ อย่างน้อยๆเขาต้องช่วยเราได้
โทรไปหา โทรไปหาตอนแรกบอกติดงาน ติดจับคนร้ายอยู่ ก็โอเค ตรงนั้นเข้าใจว่าเป็นตำรวจ
พอตอนเช้ามาวันที่ห้ามามาถาม ถามว่าเกิดเรื่องแบบไหนเกิดเรื่องยังไง
พอแม่เล่าให้ฟังก็กลับต่อว่าว่าปล่อยเขาเอาไปได้ยังไง
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มาถามอีกเลย ร้านกาแฟก็ปิด ปิดไปแล้วมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง
วันที่เจ็ด ซึ่งตำรวจลงพื้นที่แล้วเรียกตัวมา มาเปิดประมาณยี่สิบนาที
แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดยาวเลยหลังจากนี้ก็ยังไม่เปิด
แล้วก็มาทยอยขนของออกไปขนของออกไป
แต่ที่สงสัยคือเราเป็นญาติสนิทกัน
เกิดเรื่องแบบนี้ต้องถามบ้างแหละ
ว่าเป็นยังไงลูกหลานเป็นยังไง
มาถามบ้างมาไม่ใช่หายเงียบไป

เบอร์โทรศัพท์ที่เคยมีอยู่ก็เปลี่ยน
ที่เคยติดต่อได้จากเคยโทรถามไถ่กัน
ตอนนี้ไม่มีติดต่อไม่ได้เปลี่ยนเบอร์
ร้านปิดไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน

มีบาดหมางขัดแย้งหรืออาจจะกระทบกระทั่งกันไหมก่อน

ว่าย่าหนูว่า เอาขยะไปทิ้งอะไรอย่างนี้
เอาเรื่องเกิดยังไงคุณแม่ลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เขาส่วนมากเขาจะเล่าให้อาเขาฟังเยอะ
อีกคนนึง แต่เราก็เตือนลูกบอกว่า อืม

แต่ว่าเผาขยะคือหลังจากร้านปิดแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าร้านเปิดอยู่แล้วเราทำนะ
เพราะตรงนั้นมันเป็นที่เผาขยะมานานมาก
แต่ ขยะแถวนั้นเราเป็นมีที่ทิ้งขยะแล้ว

เดี๋ยวนะคือคุณแม่คิดว่าอาจจะกระทบกันเรื่องที่ เผาขยะ ใช่
ก็เด็กไปแบบไปวุ่นวายรุ่มร่ามกับทางร้านเขาอย่างนี้
เคยไปนั่งอยู่ข้างหลังร้านเขาก็บอกว่าอาม
มานั่งเล่นมาพาเพื่อนมาได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอมาตอนหลังเขาก็บอกว่าเหมือนจะวุ่นวายเกินไป
เราก็เตือนลูกว่าอย่าไปยุ่งกับเขา ค่ะ
เดี๋ยวตกลงเรื่องที่ไปนั่งหลังร้านเขา
หรือเรื่องที่เอาขยะไปเผาหลังร้านเขา

คือคิดว่าเขาน่าจะจับมาโยงกันนะคะพี่
ใช่เพราะว่าประเด็นครั้งแรกคือคนผิดใจกัน
เหมือนกับว่าคนไม่ถูกไม่ชอบขี้หน้ากันนะคะ

แล้วไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรนิดอะไรหน่อยทุกอย่าง

หนึ่งเริ่มจากจากการทิ้งขยะ

แต่คุณย่าบอกว่าทิ้งขยะเป็นที่ทิ้งอยู่แล้วนี่ เพราะว่า เป็นเป็น ที่ทิ้งอยู่แล้ว เพราะ ว่า เพราะว่าที่ บ้าน ก้อยอะค่ะ คือทำที่ทิ้ง เอาไว้ เฉพาะ ไม่ไม ใช่ ใช่ใช่เป็นที่เรา ทิ้งอยู่ ก่อนบ้านเขา มาอยู่ทำที่ไว้ก่อน แล้ว
ได้ไปเกลื่อนกาดอะไรเลยนะคะ คุณย่าบอกว่าที่ทิ้งขยะนั้นอยู่ก่อนร้าน
ก่อน ใช่เพราะร้านก็เพิ่งมามา เปิดอะค่ะมาปลูกแล้วก็มาเปิด เมื่อเมื่อไม่นาน อ่า
แล้วเรื่อง นั่งหลังร้านกาแฟจะมีเรื่องอะไรกันคะ เมื่อเดือนเมษา
ก็เหมือนกับเด็กไปกินเขาคงจะ

คือไปนั่งละเกะละกะร้านเขาหรือเปล่า?
คือเขาปิดร้านแล้วตอนมืด

ว่าอามพาเพื่อนมานั่งได้มา เล่น ได้อะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ ใช่อ๋ออ๋อ
แต่ทีนี้คือที่คุณแม่บอกเนี่ยคือเคยกระทบเคยกระทบกันเรื่องนี้เหรอคะ?
เคยเคย มี ปากเสียงกันเรื่องนี้เหรอ? เขา เคย
เขามาเตือนอาอีกคนนึง
บอกว่าอามพาเพื่อนมากินเหล้าวุ่นวาย อ่า
ก็เลยบอกกับลูกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาอีก

ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็เรื่องเด็กนิด

แต่ทีนี้ที่บอกว่าหลักฐานที่คุณพ่อได้มา

แต่พอมันมีเอกสารตัวหนึ่งออกมา

เพราะว่าในนี้มีการพูดถึงนัทธพงศ์ที่ค่อนข้าง

แต่เอกสารตัวหนึ่งที่ทำให้คุณพ่อรู้สึกว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้น
กับความ สงสัยนี้ก็คือเอกสารที่ได้มาจาก ศูนย์ดำรงธรรมใช่ครับใช่ ครับผม
อันนี้เป็นเอกสารที่ มีมีบุคคลร้องเรียน ว่ามีเด็กวัยรุ่นมั่วสุมอืม
ที่ร้องเรียนไปถึงศูนย์ดำรงธรรม ก่อนที่ลูกผมจะหายไปได้ประมาณสองอาทิตย์ ค่ะ
คืออันนี้เอกสารเนี่ยนะคะคือบนหัวพิมพ์เนี่ยคือสิบหกพฤศจิกายน
แล้วก็แต่มันมีหนังสือปั๊มตรงบนหัวเนี่ยคือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ครับผม
แล้วก็เนื้อหาเรียนได้อ่านก่อนเข้ารายการแล้ว
คุณผู้ชมก็มีการพูดถึงกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งอาร์มเนี่ยถูกรวมอยู่ในนั้นถูกไหม

แล้วเขาก็พูดกันถึงมั่วสุมเสพยาบ้ากัญชายาไอต้มน้ำกระท่อม

แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์มาแข่งกัน
แข่งกันแล้วก็มียิงปืนอะไรพวกนี้

แล้วก็อาจจะมาสะดุดตรงช่วงสองบรรทัศน์สุดท้าย
ที่พูดถึงอาร์มเนี่ยก็คือหัวโจกเลย

ใช่ไหมคะแล้วก็คือในในในเอกสารเนี่ย
พิมพ์คำอาจจะมีคำไม่สุภาพลงไปด้วยนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่า

มันทำให้ข้อสงสัยคนในกันเองมากขึ้น

คือเคยบอกเจ้าหน้าที่ส่วนไหนที่ทำคดีไหมคะ

มีมีบุคคลที่ไปค้นประวัติทะเบียนราษฎร์ของลูกผม

แล้วเนี่ยผมก็ได้ไปขอยื่นค้นประวัติทะเบียนราช
ว่าบุคคลใดที่ได้ไปค้นประวัติทะเบียนราชของผมที่ปฐุมธานี

เพราะมันตรงกับเลขลงรับของของเอกสารใบนี้เพราะมันตรงกัน
มันก็มีเอกสารใบนั้นที่ว่าทางทางนู้นเขาได้ส่งมาว่ามีบุคคลเนี่ย

ซึ่งชื่อนี้เนี่ยตามข่าวคือตำรวจ

ซึ่งคำถามก็คือว่าคือพอน้ำหนักมันมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วคือถือว่าเป็นหลักฐานใหม่เลยไหมคุณอา

ใช่ค่ะ
เราได้เคยพยายามประสานคุยกับญาติไม่ว่าจะเป็นที่เป็นตำรวจ
หรือว่าทางญาติที่เป็นฝั่งสะพ้ายเนี่ยนะคะ

ก็ตอนแรกๆเคยถาม เคยถามเคยปรึกษาแต่ ก็ไม่ได้ไม่ได้รับอะไรกลับมา อ่า อ่า ค่ะ
ไม่ได้รับอะไรกลับมาแล้วก็ถ้าหากว่าตอนนี้ติดต่อคงจะติดต่อไม่ได้
เพราะว่าได้มีการเปลี่ยนเบอร์ไปแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าจะปรึกษายังไงจะสอบถามยังไง
เพราะว่าด้วยความเป็นจริงถ้าหากว่าคือญาติกันอะ
เราตกอยู่ในสภาวะขนาดเนี้ย เราลำบากอยู่เนี่ย ต้องเข้ามาช่วยสิ
ไม่ช่วยถามก็ยังดีเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างถามก็ยังดี ใช่
ไม่ใช่เงียบไป มันไม่ใช่วิสัยของญาติอะค่ะพี่
เขาเป็นคนที่แบบรักพี่น้องมากเลยนะ
แต่เรื่องแบบนี้ทำไมเขาไม่มาเลยสัก
ไม่มาถามไทยเลยว่าเรื่องไปถึงไหนลูกไปถึงไหนเจออะไรหรือยัง
อันนี้ถามใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็คนในครอบครัวกันเองนะคะว่า
คือการกระทบกระทั่งกันเท่าที่เล่ามาแล้วมันอาจจะมีอื่นอีกเนี่ยนะที่ที่ฉันไม่ทราบเนี่ยนะคะ
คือมันจะมีมูลเหตุจูงใจให้มันพามาเกิดเรื่องนี้ได้เลยเหรอ?
มันมากขนาดนั้นเลยเหรอคุณแม่
ถ้าเขาทำได้ขนาดนี้ถ้าเป็นเรื่องแค่นี้ความคิดเขาสั้นมาก
นั่นน่ะสิคุณพ่อคือเหมือนกับแบ่งใจไว้ไหมว่าอาจจะไม่ใช่มันอาจจะน้ำหนักไม่เยอะคุณพ่อแบ่งใจไว้เผื่อไหม

เขาไม่เคยถามไม่เคยมาติดต่อแม้แต่ปู่หลังบ้านเขาก็ไม่เคยมาหาเลยนะปกติ

คือว่ามีช่วงสัญญาณโทรศัพท์ของเขาที่ขณะวันเกิดเหตุ

ว่าที่เขาอยู่ช่วงไหนจุดไหนตรงไหนเวลาไหน

เพราะมันเกี่ยวกันเพราะมันอยู่ในเส้นทางเส้นทางสามเส้นทางระหว่าง ช่วงถนนแถวบ้านผม
แล้วมันโยงถึงเขายังไงอะคุณพ่อ
สัญญาณโทรศัพท์เขากับของอีกฝ่ายหนึ่งที่เอาไป

ผู้ต้องหาที่ ที่ผู้ต้องหาก็คือเหมือนกับว่ามีสัญญาณโทรศัพท์คือเหมือนกับว่า
ผู้ชายมีการโทรหา

แล้วก็ ผู้ต้องหาคนนี้มีการโทรหาอาสะพ้ายคือมันโยงกัน ใช่
อ๋อเหรอคะมันมีหลักฐานการโทร ใช่
ถึงสี่เนี่ยภายในสี่คนนี้กับคุณอาสองท่านนั้นเหรอ ครับผม

อย่างนี้ ตรงไปตรงมานะคะคือการออกมารอบนี้กับหลักฐานที่ก็เพิ่งมาเปิดชุดนี้เนี่ยนะคะ
พรุ่งนี้จะไปร้องเรียนที่ไหนหรือจะไปขยับดำเนินคดีเพิ่มเติมยังไงคะ
พรุ่งนี้ผมกะว่าจะไปที่อ่า

อยากให้เขาช่วยรับเป็นคดีพิเศษไง

คือหาหลักฐานมาให้เขาจะได้เป็นคดีพิเศษคือจะได้ให้เขาดำเนินงานได้ คล่องตัวฟันนี้
เพราะว่าที่ผ่านมามี ผู้ใหญ่หลายท่านคือรับปากกับก้อยว่าขอเวลาสามวันเจ็ดวันที่จะจบเรื่องนี้ให้ได้
แต่เนี่ยมันจะแปดมันแปดเดือนแล้วค่ะมันจะเก้าเดือนแล้วอะค่ะ เข้าใจเข้า

มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย เพราะจริงพยายามออกข่าวหลายรอบเหมือนกันนะขอความคืบหน้าขอปิดท้ายที่คุณย่า ถามอีกทีนะคิดว่าอาร์มยังอยู่นะ ยังมีหวังนะ แล้วยัง ยังมีหวัง
สู้ต่อใช่ไหม ยังสู้ต่อนะคะ ที่ผ่านมานี่ไม่ได้มีทนงทนายอะไรช่วยเลยใช่ไหมคะ ก็คือเดินกันเองตลอดอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูความคืบหน้านะคะ ที่จะไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน นะคะ กับหลักฐานที่กองอยู่ที่ ดี เอส ไอ เดี๋ยวความคืบหน้ามีอย่างไรเราอาจจะได้พบกันอีกนะคะ ใน รายการ ค่ะ ค่ะ ยังครับ ครับผม ค่ะ ครับผม ครับผม ครับผม

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมตามคำต่อนะคะ เพราะว่าคดีนี้เนี่ยตามกันมาตั้งแต่เกิดเหตุคือ สี่ ธันวาคมนะคะ
ประเด็นก็คือว่าเขาอยากรู้แม้ว่าเขาจะต้องเสียใจว่าลูกไม่อยู่แล้ว
แต่ดิฉันอิงเข้าคุณย่าก่อนนะคุณย่าเชื่อว่าอามยังอยู่นะ